ส่วนนี้เป็นเรื่องของคนลักรถ

ไปขโมยจักรยานยนต์

ตำรวจตำรวจตามไปถึงบ้านเลยนะตามไปจับ
แต่ทีนี้เธอมีเหตุผลแปลก

ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางดาวครับ อายุ สี่สิบเก้า ปี เธอโดนตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีตามมาถึงบ้านเลย ในตำบลหมากแข้งอำเภอเมือง

ที่นักเรียนเขาจอดไว้หน้าโรงเรียนเทศบาล๓
เมื่อเช้าวันพฤหัสสบดีที่ผ่านมาเมื่อวานนี้

ครับ เฮ้ยคุณผู้ชมผมเพิ่งเห็น

ส่วนมอเตอร์ไซคันสีขาวเนี่ยตำรวจตรวจยึดเพิ่มไป
ยังไม่รู้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ของใครแล้ว

ถามคุณดาวให้การวกวนอย่างที่ได้ฟังไป

ดาวว่ายังไงตำรวจว่าอย่างนั้นครับ
คือตำรวจแกปกตินะคุณผู้ชมฮะแต่

พระนเรศวรรออยู่ ข้างนอกนะ ค่ะ ผมชอบ ตำรวจที่ไป เจรจาแบบนี้
จะพาไปหาพระอาทิตย์ ไปหา ครับ

พอพาคุณดาวไปถึงโรงพักครับพนักงานสอบสวน
พยายามถามอีกรอบนึงเอาวะต้องคุยให้รู้เรื่อง
แล้วก็จะถามถึงวิธีการก่อเหตุของคุณดาวอีกครั้งหนึ่ง

เอาดีเอาดีดอมค่อยอธิบาย
อันนี้ทีมข่าวเราไม่ได้เขียนผิดนะคุณผู้ชม
คุณดาวบอกว่าก่อนหน้านี้เธอประกอบรถคันเล็ก

ปรากฏว่ารถมันเหาะขึ้นบนท้องฟ้า เออ
แล้วดำดินไปโผล่ที่โรงเรียนเทศบาลสาม

พระอาทิตย์จึงสั่งให้เธอไปเอารถมาเก็บ
เพราะอะไรอะ เออ เพราะ

ส่งเก่งเหลือเกินส่งเก่งเหลือเกิน

กลัวจะเกิดอันตรายอะไรวะเนี่ย

แล้วก็รถก็วางไว้ที่บ้านแล้วรถก็เหาะขึ้นฟ้าไปใหญ่ที่โรงเรียนเทศบาลสามมันดำดินแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาอีกมันก็เลยเรียกดาวขึ้นไปเก็บรถก็เลยมีแต่ขี้โคลนหน่อย โคลน อ๋อ
ฟังมันก็เป็นแบบนี้จริง พี่ตัวขยี้เลย
พี่น้ำแข็ง วิรกรรมของคุณดาวยังไม่หมดคุณผู้ชมฮะ
มาดูรถของกลางชัดๆอย่างที่ผมนี่ซูมให้ดูรอบแรกเหมือนลงอักขระไว้ เขียนด้วยปาก ค่ะโอ้

พยายามจะแกะดูว่าคุณดาวเขาเขียนอะไร
ประมาณว่าดาวเป็นเจ้าของรถหน้าแสดงตัวเป็นเจ้าของด้วย
เจ้าตัวอ้างว่าที่ต้องลงอัคระไว้เพราะเป็นยัน

ตำรวจสพเมืองอุดรธานีติดต่อญาติของคุณดาว
แล้วก็ขอเอกสารหลักฐานการรักษามาเพื่อยืนยันว่า
นี่ป่วยจิตเวชไหม จะได้ยืนยันไงอืม
ก่อนจะติดต่อผู้เสียหายซึ่งเป็นนักเรียน

ส่วนอีกคันอยู่ระหว่างติดตามตัวเจ้าของมาเอาคืนก่อน
ครับมอเตอร์ไซคันสีขาวนะฮะ คือ คุณดาวเนี่ยเป็นคนที่ที่น่าน่าเห็นใจนะครับ
แต่ว่าคือโอเคล่ะยังไม่ไปทำร้ายคนอื่นเขาแต่ก็ไปสร้างความเสียหายให้กับคนอื่น
ยังไงญาติต้องดูแลใกล้ชิดพาไปหาหมอนะฮะนะครับหายแบบนี้ถ้าไปกินยาไปหาหมอหายนะครับ